ที่พัทยาค่ะมันมีสองเหตุการณ์ที่ไล่เลี่ยกัน
คาดว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกัน
เหตุการณ์แรกก็คือคนร้ายยิงเข้าไปในโชว์รูมรถ ครับ
จกรถกระจกที่โชว์รูมมาแตกหมดเลย
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือคนร้ายไปยิงถล่มที่บ้านลูกค้าของโชว์รูมรถอันนั้น
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
แล้วสาเหตุมันคืออะไรเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนเลยนะคะ
อันนี้คือที่หน้าศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮาเล่เดวิสันสาขาพัทยา ตีสอง
คนร้ายมากันสี่คนรถจักรยานยนต์สองคัน ครับ

มีสองคนเนี่ยเดินลงมาเห็นไหมคะ
เข้าไปในโชว์รูมเพื่อไปถล่มยิงด้วย

อีกคนก็อ้อมไปประตูด้านหน้าเหมือนกับไปขู่รอปภ.

เห็นไหมแสงแสงจากปลายกระบอกปืนนะคะในวงกลมสีแดง
โอ้นั่นยิงแล้ว ยิงถล่มเข้าไปค่ะ
คือเข้ามากันรถจักรยานยนต์สองคันสี่คน
แต่ก็มีแบบจอดรออยู่เห็นไหมคะมุมไกล

ตำรวจสพนปลือไปตรวจสอบ
จอดรถด้านหน้ามีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่
สิบเอ็ดปลอกนะพี่อุ๋ย อันนี้นี่นี่วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
นี่ค่ะแล้วก็มีกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่นัดหนึ่ง
กระจกหน้าอาคารแตกนะคะมีรูกระสุนสิบสองรูได้

ก่อนที่คนร้ายสองคนจะถล่มยิงใส่เนี่ยค่ะ
มีคนร้ายคนนึงท้วมหน่อย
เอาปืนมาจี้หัวเลยนะบอกให้อยู่นิ่ง
เอามือถือมาแล้วคนร้ายก็ก่อเหตุเสร็จ

แล้วก็แจ้งหัวหน้ารอปภอีกทีค่ะ

สงสัยกลัวรอปภเขาจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าจะ กลัวจะถ่าย คลิปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่โอ เลยเอามือถือเขามา เลยอ๋อ

ผู้จัดการฝ่ายบริการค่ะนายชัยอนันต์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปค่าเสียหายได้นะคะ ครับ
ส่วนประเด็นที่ถูกถล่มยิงแบบนี้ไม่รู้เลย
แปดด้านจริงไม่รู้สาเหตุเลยต้องฝากตำรวจนี่แหละขยายผลให้หน่อย
โชว์รูมนี้เปิดมาหกปีแล้วไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าค่ะ
ก็ยังยังนึกไม่ออกอยู่ดีครับเพราะว่า คือเราไม่มีแบบ สาเหตุอะไรเลย
ที่แบบจะไปถึงใครอะไรอย่างเงี้ย เราเรานึกไม่ออกเหมือนกัน
เพราะเราเนี่ยเราตั้งแต่เราเปิดที่ผมบอก
เปิดศูนย์มาเนี่ยเรายังไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าหรือว่า อะไรพวกนี้เลยครับ
แล้วมันก็ไม่มีสัญญาณอะไรด้วยแต่ถ้า จากเรื่องการจองรถแค่เงินแค่หมื่นเดียว
ไม่น่าจะเป็นประเด็นถึงขั้นมายิงศูนย์หรืออะไรพวกนี้นะ
ผมว่ามันมันเยอะมันอุกอาจไป
และหลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะตามภาพจากกล้องวงจรปิดมาสักครู่คือตีสองใช่ไหมคะ
ผ่านไปสิบห้านาทีมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง นะฮะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สองคันไปยิงถล่มบ้านของนายทักษิณมณฑลทักษิณอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นที่ปรึกษากลุ่มขี่รถฮาเล่พัทยา
แล้วบ้านของนายทักษิณห่างจากศูนย์ขายฮาเล่เจ็ดกิโล
เนี่ยค่ะห่างกันแค่สิบห้านาทีเหตุการณ์นี้

ตำรวจไปตรวจสอบหน้าบ้านมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ตั้งยี่สิบปลอกนะ
รอยกระสุนเต็มเลยอย่างที่คุณภาคภูมิบอกเป็นรูพลุนทั้งบ้านอะ

รถฮอนด้าแจ๊สสีขาวรูกระสุนสิบรูนี่ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านมาสามมุมค่ะ ครับ
จะเห็นคนร้ายนี่สี่คนรถจักรยานยนต์สองคันใส่ชุดดำใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า

ใช่ไงใช่ไงก็เลยบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
แล้วก็ก่อเหตุช่วงเวลาห่างกันแค่สิบห้านาทีสถานที่สองสถานที่ห่างกันแค่เจ็ดกิโล
กิโลก็ขี่มาถึงนั่นแหละสิบห้านาที
คือก่อเหตุที่บ้านหลังนี้ประมาณแค่สองนาทีเองนะ
นี่ค่ะก็คาดว่านี่แหละกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
นี่จังหวะที่ออกไปหลังก่อเหตุคำถามคือสาเหตุคืออะไรอะ
แต่พวกนี้นี่คือใส่เสื้อแล้วก็หมวกกันน็อกแบบคือปิดบังมา
ตัวหมวกแบบปิดไม่เห็นอะไรเลย มิดชิดเลยอะ
วันนี้เจ้าของบ้านนะคะนายทักษิณก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพนปรือ
ก็มั่นใจว่าคนร้ายที่มาถล่มยิงบ้านเขาและที่ศูนย์จำหน่ายรถเป็นกลุ่มรุ่นน้องค่ะ

เพราะไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่าที่ก่อเหตุอายุสามสิบ
คือก่อนหน้านี้เอ๊ไปจองซื้อรถจักรยานยนต์ที่ศูนย์โชว์รูมฮาเล่

แต่โชว์รูมยังไม่ได้ระบุวันรับรถ
เปลี่ยนใจอืมบอกไม่เอาละไม่อยากซื้อฮาเล่แล้วแล้วเขาอะอาสาว่า
เดี๋ยวซื้อใบจองรถต่อไหมครับแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินให้
แค่บอกว่าเดี๋ยวซื้อใบจองต่อก็แล้วกัน อ่า
เก้าเมษายนเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ก็นั่งร่วมวงอยู่กับในเอ๊นี่แหละ
ในเอ๊ทวงเงินบอกไหนอะที่จะซื้อต่ออะ อืม
ใบจองรถหมื่นนึงอะ เขากับกลุ่มของนายเอ๊ก็เลยทะเลาะกัน
เนี่ยตอนที่นั่งทะเลาะกันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะภาพนี้ค่ะ
เอ๊ก็เลยถามบอกพี่ใบจองรถเนี่ย ไหนบอกจะซื้อต่อหมื่นนึงไง
ไหนเงินอะหมื่นนึงขอหน่อย นายทักษิณบอกว่าเอาจริงนะ
ตั้งใจว่าวันรับรถก็จะจ่ายเงินให้แต่ขอให้ได้รถก่อนไงอืม
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะมามีปากเสียงกันเขาอะขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับในเอ
เพราะว่าทำเว็บพนันผิดกฎหมาย
ตอนดื่มเหล้าในวงเล่าอะขู่เอาไว้แบบนี้อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคงแค้นยกพวกมายิงถล่มเพราะจำรูปภัณฑ์สันธารได้
แม้ว่าที่เราจะบอกว่าอุ้ยแต่งตัวมิดชิดใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกกันน็อกแบบ
ปิดหมดเลยทั้งตัว อ่าแต่หุ่นรูปทรงมันเห็นนั่นแหละ
เขาจำอะไรได้รู้ไหมพี่อุ๋ย รองเท้าสีขาว อะไรฮะ รองเท้า
นี่คุณผู้ชมลองดูรองเท้าสีขาว อ่าไหนไหนดูซิรองเท้าสีขาว
คนร้ายใส่นายทักษิณบอกว่าจำได้ว่าเป็นรองเท้าของในเอ
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารด้วย ใช่แล้วสำคัญคือรองเท้า
เออเนี่ยค่ะเอาฟังเสียงนายทักษิณนิดนึงค่ะ
คือลักษณะเขาเหมือนไหมล่ะ นึกหนึ่งเลย
เขาชอบใส่รองเท้าสีขาว ซึ่งผมก็เห็นเขาใส่รองเท้าสีขาว
เขาก็ชอบใส่เขาเป็นคนชอบใส่ กางเกงวอร์ม

ไม่ได้แล้วถามว่าคนเคยกิน

ถามว่าคุณจะใส่หมวกกันน็อกใส่ไอ้โม่งใส่ถุงมือแบบไหน

แต่ว่าไอ้คนที่ตัวใหญ่ยอมรับว่า
ไม่เคยเห็นผมรู้จักเอ๊มาสามปีนะ
คุณต้องเข้าใจก่อนกินเที่ยวอยู่ด้วยกันนะ
และอย่างหนึ่งตอนที่ถกเถียงกัน
เขาทำเกี่ยวกับเรื่องการพนันออนไลน์ใช่ไหม
ผมก็ขู่เลยผมโมโหนี่
ครูก็บอกมึงมึงอย่ามาทำเป็นเก๋านะ

เดี๋ยวกูจะล่อ หน่วยงานภาครัฐปปงปปงยึดทรัพย์
คือเราฉุนไงเราก็ขู่

ในเอ๊บอกไม่ใช่ผมไม่ใช่นะภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่เลย
รับว่าเก้าเมษายนทะเลาะกับนายทักษิณจริง

ก็เขาไม่ได้เร่งรัดที่จะไปทวงเงินค่าไอ้ตัวจองรถบัตรจองรถอะไรนะ

หลังจากนายทักษิณกลับไปยังส่งข้อความไปขู่เขาในกลุ่มไลน์ด่าเขาหยาบคล้ายๆอะ
รุ่นพี่ในกลุ่มต้องลบไลน์ในทักษิณออกจากกลุ่มไป
ข้อความเขาก็ให้ทีมข่าวของเราดู

ในเอ๊บอกไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ไปร่วมก่อเหตุในภาพจากกล้องวงจรปิด

คืนวันเกิดเหตุในเอ๊บอกว่าผมไปเที่ยวร้านเหล้ากับแฟนกับเพื่อน
ตั้งแต่สามทุ่มกลับบ้านก็โน่นตีหนึ่งไม่ได้ออกไปไหนเลย

ใช่เขาบอกยืนยันได้แล้วตอนตีสองที่ตรงกับเวลาที่เกิดเหตุ
นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านจริงยืนยันว่าไม่ใช่คนก่อเหตุ
แล้วนายทักษิณมีศัตรูตั้งหลายคนเคยโดนรอบยิงมาตั้งหลายครั้ง
เคยไปมีเรื่องกับคนอื่นด้วยอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้

ใช่เขาบอกเนี่ยเขาอยู่บ้านกินข้าวตอนตีสองหลังจากกลับจากเที่ยวอะ

มันเวลาไล่เลี่ยกับที่เกิดเหตุเลย

ผมจะทำเขาทำไมพี่ลูกผมสองอะ
มีแต่เขาข่มขู่ผมด้วยซ้ำ อ่า เห็นบอกว่าเขามีการข่มขู่เรื่องที่เราทำที่มันผิดกฎหมาย อ๋อไม่มีครับแล้วให้เขาตรวจเลย เหมือนแบบเรา
คุยกันคือผมเป็นคนเล่นคอมเล่นเกม

เวลาเราคุยกันเรื่องนี้ผมบอกว่ามันไม่มีใครโกงใครหรอกพี่

ทีนี้ถ้าไม่ใช่เราเราคิดว่าจะเป็นกลุ่มไหน น่าจะกลุ่มเขาอะ

น่าจะกลุ่มแก๊งของเขาฝรั่ง
จรปิดไล่ไปเลยตามเส้นทางต่างในเอ๊เองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ก็อยู่ที่ว่าคนร้ายคืนนั้นไม่รู้ใส่ถุงมือหรือเปล่า
ใช่ไหมเดี๋ยวตำรวจคงหาได้แล้วนะ นะคะ